มาที่อีกหนึ่งเรื่องค่ะ เป็นคลิปที่ถูกพูดถึงในสังคมออนไลน์มากเหมือนกัน
เหตุการณ์ที่วัยรุ่นชายคนหนึ่งนะคะ ก็ไปต่อยรปภเหตุเพราะว่าเขากำลังวิ่งจ็อกกิ้งมาค่ะ
แล้วก็รปภเนี่ยเอามือยื่นออกไปเพื่อที่จะไปโบกรถแต่ดันไปโดนเขา
แล้วก็เกิดการไม่ยอมกันนะคะแล้วก็มีการด่าทอกันด้วยความหยาบคายด้วยค่ะ
นี่แหละ ประเด็นก็คือเสียงเราจำเป็นปล่อยได้นิดเดียวนะคะ
พูดเยอะเหมือนกันแต่ใจความหนึ่งที่จับได้ก็คือไอ้ขยะเอ้ย
ชายวัยรุ่นสวมชุดวิ่งสีเหลืองค่ะก็ชกต่อยกับพนักงานรักษาความปลอดภัย
พูดจาเชิงดูถูกต่ออาชีพนะคะ ข้อความในคลิปเนี่ยเยอะกว่านี้เยอะ
แล้วก็ข่มขู่ด้วยว่าถ้าอยู่คนเดียวให้ระวังตัวไว้
ซึ่งผู้โพสต์ค่ะระบุข้อความว่าช่วยแชร์ด้วยครับ
สงสารรปภคนแก่กำลังทำหน้าที่แล้วสะบัดมือไปโดนนิดหน่อย
แต่วัยรุ่นอายุยี่สิบกว่าไม่ยอม
ก็มีผู้ที่เป็นพยานอยู่ในเหตุการณ์เนี่ยนำคลิปอีกคลิปหนึ่งมาเปิดเผยเหมือนกันนะคะ
โดยบอกว่าเหตุการณ์ในคลิปเกิดขึ้นเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา
ช่วงเวลาประมาณห้าโมงเย็นหลังอาคารสำนักงานแห่งหนึ่งย่านสาทรค่ะ
ชายวัยรุ่นคนนี้เนี่ยวิ่งออกกำลังกายมา
มาถึงจุดที่รอปภกำลังยืนโบกรถให้สัญญาณจราจร
วัยรุ่นคนนี้ก็ได้เดินทางเดินผ่านทางด้านหลังของรปภนะคะ
โดยที่ลุงรอปภไม่ทันเห็น
ส่งผลให้มือไปเฉียวกับวัยรุ่นคนนี้
จากนั้นทั้งสองฝ่ายก็มองหน้ากันนะคะ
ซึ่งทางฝั่งลุงรอปภก็เป็นผู้เอ่ยปากขอโทษก่อนค่ะ
แต่เหมือนวัยรุ่นคนนี้ก็คงโมโหนะคะไม่ยอม
แล้วก็ง้างหมัดใส่แล้วก็ตะลุมกันอย่างที่เห็นนะคะ
ลุงรปภก็พยายามป้องกันตัวแต่ว่าสู้ไม่ได้
ค่ะ เหมือนลุงรปภก็พยายามจะใช้เท้าเนี่ยดัน
ดัน ตัววัยรุ่นคนนี้ออกไป ใช่ค่ะ
แต่ไม่ใช่ไม่ได้เหมือนกับลักษณะของอาจจะสู้นะ

ออกไปแล้วสุดท้ายลุงรอปภก็ล้มไง
คือวัยรุ่นชายเข้ามากระโดดคล่อมเลย
เนี้ย ใช่ค่ะแล้วก็แยกกันได้เพราะว่ามีรปภที่อยู่ละแวกนั้นอีก
สองคนนะคะก็มาช่วยห้ามเอาไว้ด้วย
คลิปที่เกิดขึ้นนี้นะคะชาวเน็ตก็วิพากษ์วิจารณ์ค่ะ
ส่วนใหญ่ก็บอกว่าแม้จะไม่ทราบที่มาอย่างชัดเจนว่าเออทะเลาะกันยังไง
แต่วัยรุ่นคนนี้เนี่ยไม่มีสิทธิ์ที่จะไปดูถูก
วิชาชีพ อาชีพ รปภ.
ขณะที่บางรายก็ชื่นชมคุณลุงรอปภนะคะ
ที่ไม่ต่อความยาวสาวความยืด
นอกจากนี้ก็ยังมีชาวเน็ตบางส่วนเนี่ยสอบถามสถานที่เกิดเหตุด้วยค่ะ
ก็อยากจะเดินทางไปให้กำลังใจลุงรปภรายนี้นะคะ
คุณลุงก็ได้รับกำลังใจจากชาวเน็ตไปล้นหลามเลยตอนนี้นะคะ
เพราะว่าเห็นภาพภาพมันก็สะท้อนให้เห็นแล้วล่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้นในระดับหนึ่ง
ใช่ค่ะ ซึ่งพูดตรงๆเลยนะ สิ่งที่ออกมาไม่ว่าจะด้วยอารมณ์โกรธหรืออะไรเนี่ย
มันสะท้อนถึงความคิดถึงทัศนคติของตัวบุคคลด้วย